สต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนครับทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ

เราอยู่ในทีมรักหลอน

แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น

ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว

ครั้งที่แล้วเขามาเล่าเรื่องแฟนเก่า

ครั้งนี้มาพร้อมกับประสบการณ์ตื่นเต้น

สวัสดีคุณแหม่มอีกครั้งหนึ่งครับ

โอ้โหเรื่องฟังแล้วแบบ

ครั้งนี้คุณแหม่มมาพร้อมกับเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้น

มันเป็นช่วงเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดวงตก

แล้ววันนั้นเนี่ยจะต้องเข้าโรงพยาบาลแบบ

แต่คุณหมอประเมินแล้วว่าต้องผ่าตัดโดยเร่งด่วน
แต่เราก็ต้องขอเช็ค ขอทราบค่าใช้จ่ายก่อน

เราก็เลยคุยกันว่าในเมื่อครอบครัวเรามีสวัสดิการ

เดี๋ยวเราโยกไปนอนโรงพยาบาลรัฐดีกว่า
พอเราย้ายไปที่โรงพยาบาลรัฐเนี่ย

บรรยากาศ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าโรงพยาบาลรัฐเนี่ย

คุณหมอพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลจะเดินขวักไขวไปหมด

เราว่าเราหนักแต่จะมีคนที่หนักกว่าเรา
รออยู่ก่อนแล้วที่เขาก็ยังไม่ได้รับการตรวจก็มี

รอส่งไปยังแผนกอื่นชั้นอื่น

คือจะมีเห็นคนประสบอุบัติเหตุมา
เห็นน่าจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นพี่คนหนึ่ง

นอนบาดเจ็บอยู่แล้วก็มี
คาดว่าน่าจะเป็นสามีนั่งเฝ้าอยู่

ไปก็จะเป็นคนที่โดนผูกแขนผูกขาคล้ายๆลักษณะคือทำร้ายตัวเอง

ความเจ็บป่วยของเรามันเหมือนเป็นเล็กน้อยไปเลย
แต่กลายเป็นหดหูแทน

เขาก็จะมีคนเดินเข้ามาแบบคอยเจาะเลือด
แล้วเบื้องต้นคือวัดความดันวัดไข้
รอเอ็กซาเรย์รออันตราซาวน์ต่างนานารออาจารย์หมอ

เขาก็จะมาแทงน้ำเกลือรอไว้ก่อน
เราก็มองรอบแต่เรารู้สึกว่า
พี่ผู้หญิงวัยกลางคนคนนี้ค่ะ อาการ
อาการก็คือไม่ได้สาหัส
แต่สังเกตว่าพี่ผู้ชายเขาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
เราก็เลยสะกิดกับ ผู้ช่วยพยาบาลบอกว่า
พี่คะเตียงนั้นน่ะสามี

ทำไมเขาไม่เอาสามีไปทำแผลก่อน
เพราะว่าเราเห็นว่ามันมีร่องรอยอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็แบบว่าอ๋อเดี๋ยวก็คงเดี๋ยวเขาก็คงเรียกค่ะ
เราก็เราก็มองใช้เวลานานเนอะ
จนเราขึ้นมาแล้วพี่เขาก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม

เขาจะต้องมีการจองเวลาห้องผ่าตัด
และจองเลือดเป็นการสำรอง
ถ้าไม่ถ้าจองเลือดในโรงพยาบาลไม่ได้
เขาก็จะบอกว่าให้เราไปหา บุคคลที่สามารถจะบริจาคเลือดให้เราได้กรุ๊ปนี้กรุ๊ปนี้
ไปหามาสำรองไว้ก่อนเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกับเลือดที่อยู่ในธนาคารเลือดที่ต้องหมุนเวียนเนี่ยค่ะ
เราก็ได้ขึ้นไปนอนที่ซึ่งเราไม่เคยนอนห้องรวมมาก่อน
ไปชั้นที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอายุรกรรมที่ที่เป็นผู้หญิงหมดเลยอะค่ะ
ก็ได้ไปอยู่ห้องห้าเตียงซึ่งห้องเราจะอยู่ตรงห้องประตูที่แบบหมอเดินออกมาก็คือจะต้องเจอห้องเราก่อน
เราก็เลยคุยกับญาติเราบอกว่าเราไม่ชอบนอนแบบนี้เลยเราว่าเรานอนไม่ได้ขอเป็นห้องพิเศษได้ไหม
เขาก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ค่ะเคสนี้เร่งด่วนต้องอยู่ใกล้หมอที่สุด
เพราะว่าถ้าห้องพิเศษจะต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเราก็ได้เข้าไปในคืนแรกได้อยู่เตียงแรกติดประตู ซึ่งตรงข้ามกับเราก็คือห้องน้ำ
เตียงเราคือเตียงที่หนึ่งถัดไปแล้วจะมีสอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ห้องน้ำก็คือปลายเท้าเรา ครับ
วันแรกเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าด้วยฤทธิ์ยา แล้วจะมีคนเข้าออกตลอดเราไม่ได้พักผ่อนจะมาเจาะเลือดมาเช็คเราตลอดเวลาแล้วงดน้ำงดอาหาร ครับ
วันนั้นก็รู้สึกว่าหลับแล้วก็ฝันไปว่ามีคนมายืนล้อมเตียงไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยแล้วบอกว่าเป็นไงมั่ง
เขาไม่ได้คุยกับเรานะคะเขาคุยกันเองกับคนที่อยู่ข้าง คนนี้เป็นไงมั่งดูแล้วเป็นไงมั่งเขาบอกก็ได้อยู่นะ เขาบอกก็ได้อยู่นะ แล้วก็เราก็
คนที่มายืนล้อมเตียงเนี่ยมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ใช่ค่ะ มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนวัยกลางคนไปจนถึงอายุมากนะคะไม่มีเด็กนะ ใส่เสื้อผ้าก็แตกต่างกันไป คนนี้ได้ไหมได้อยู่นะแล้วก็ แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นคือคือได้เลยอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งพยาบาลก็เข้ามาเจาะเลือดอีกแล้วแล้วก็แล้วเราก็ตื่นตื่นมาก็ไม่เจอใครซึ่งมันจะมีม่านที่แบบรูครับ ดมาได้สักครึ่งนึง แล้วก็ปิดในเฉพาะช่วงที่หมอมาตรวจ แต่ปกติแล้วเขาจะเปิดไว้ ส่วนญาติที่มาเฝ้า ครับ
เขาไม่ให้ ไม่ให้ผู้ชายเฝ้าอยู่แล้วเพราะเป็นห้องผู้หญิงหมด ผู้ชายเข้ามาเยี่ยมได้เป็นบางเวลา พอถึงเวลาปิดก็คือต้องออกไปให้หมด แล้วก็ถ้าถ้าอยากมีคนมานอนเฝ้าจริงๆก็คือต้องนอนที่พื้น ซึ่งมันก็ดูลำบากก็จะทุกเตียงจะไม่มีใครมาเฝ้าเลย แต่เราก็สังเกตว่าเอ๊ะ วันนี้ทำไมเตียงมันครับ ครับ อืม โล่งมันหายมันหายไปเตียงนึง ก็คือเตียงที่อา
คืนที่สองเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้อาจารย์หมอจะมาช้าเขาก็เข้ามาตอนดึกแล้วบอกว่าเคสนี้ตัดสินใจว่าเราจะไม่ผ่าให้
แต่เราจะใช้วิธีการตามขั้นตอนโดยปกติก่อนคือเราจะให้ยาก็คือเป็นการรักษาของมันตอนนั้น ครับ
ก็เลยแบบเออไม่ต้องผ่าตัดแล้วเหรอคะเราก็ดีใจบอกว่าแต่ก็ต้องอยู่อีกหลายคืนนะ
เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรอยู่หลายคืนไม่เป็นไรขอให้ว่าไม่ได้ผ่าตัดเราก็ดีใจแล้ว
ก็รับตัวเราลงไปชั้นข้างล่างซึ่งเป็นชั้นอันเตอร์ซาวน์นู่นนี่อย่างเงี้ยค่ะโรงพยาบาลเนี้ยเป็นโรงพยาบาลใหญ่ก็จริง
บรรยากาศในลิฟต์คือมันน่าอึดอัด แล้วเราเป็นคนที่แบบเจ็บป่วยที่ยัง
ที่ก็คือต้องนอนรถเข็นเหมือนกันเราก็เกิดจินตนาการไปว่า
เอ๊เตียงที่เรานอนทุกวันนี้ มันผ่านมากี่ศพแล้ว

จังหวะนั้นเราก็ได้โทรบอกญาติเราบอกว่าขอพวงมาลัยหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่าเวลาเขาไปนอนโรงพยาบาลอย่างคนอื่นที่ตั้งใจไปคือไปผ่าโครงผ่าคลอดเนี่ย
เขาจะเตรียมไปแต่อันนี้คือเราไม่ได้เตรียมแล้วเราก็รู้สึกว่าเมื่อคืนอะ
มีคนมายืนล้อมเตียงเราอะเราว่ามันมันก็ไม่ได้ไม่ได้น่าหลับอะ
เขาก็ซื้อมาลัยมาให้เราแต่พอเราขึ้นมารอบเนี้ยเขาบอกว่า
ขอห้องเดิมแต่ว่าขอยกไปด้านในหน่อยนะคะเพราะว่ามีเคสฉุกเฉินกว่าเราก็คืออยากจะให้อยู่ใกล้หมอแทนเรา
คือย้ายเตียงเราไป แล้วเราก็ได้ไปอยู่เตียงที่สาม ที่บอกว่าลงไป ไอ ซี ยู
ที่พี่คนนั้นหายไป พอพอพอญาติมาอ่าญาติก็เอาพวงมาลัยมาให้ครับ
จะเอาไว้ตรงไหนเพราะว่าหัวเตียงเนี่ยจะมีที่กดคอยเรียกพยาบาล ครับ
มีนู่นมีนี่มีป้ายติดมีชื่อแพทย์มีอะไรแล้วก็เอาไว้ใต้หมอนดีไหม
มันจะได้ดูไม่แบบไม่ไม่ดูแบบดูน่าตกใจเกินไปครับ
เปิดหมอนออกมาสิ่งที่เห็นคือเป็นเศษกุหลาบแห้งแห้ง อ่า
กลีบดอกรักแห้ง ที่อยู่ใต้หมอน ครับ
เราก็เอ๊ะแสดงว่ามีคนนอนก่อนเราเขาก็ไหว้เหมือนกัน
ตอนนั้นก็แล้วไปไม่ได้คิดอะไรนะคะ คือเจอเป็นลักษณะของกลีบดอกไม้แห้ง
มีดอกกุหลาบดอกรักอยู่ใต้หมอนเนี่ยนะ อืม ใช่ค่ะ
แต่เราก็คิดว่าเขาย้ายออกไป แล้วในระหว่างนี้แม่บ้านเขาอาจจะยังไม่มาทำความสะอาด
แต่เราก็สังเกตดูว่าผ้าปูมันใหม่มันจะมีเลขมันมีเลขติดด้วยค่ะ
ตึกนี้ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะปอกหมอนก็ใหม่แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรโอเค
เราก็เอามาลัยของเราไหว้แล้วก็ทำไว้ใต้หมอนเหมือนเหมือนเหมือนที่เราคิดไว้
ครับแล้วคืนนั้นเราก็ต้องสำรวจก่อนว่าในห้องเราหน้าเดิมหน้าใหม่เป็นใคร
ทุกครั้งที่เราเดินไปเข้าห้องน้ำเราต้องผ่านเตียงคนอื่นเพราะตอนนี้เราอยู่เตียงที่สาม
เราก็สังเกตว่าเตียงที่กลับมา นอนแทนเราเป็นน้องวัยรุ่นคนนึง
ผ่าตัดขึ้นมา เตียงถัดมาคือคุณพี่วัยกลางคนที่เราเจอในห้องฉุกเฉินที่มีสามีนั่งเฝ้า
อ่า ค่ะแล้วก็เป็นเราครับปลายเท้าเราจะเป็นพี่ผู้หญิงวัยกลางคนผอมผอมเหลืองเหลือง
ถัดจากพี่คนนี้เป็นคุณป้าอายุเจ็ดสิบกว่า อืม ลักษณะคล้ายๆนอนติดเตียงมีสายติดที่จมูกน่าจะเป็น
ช่วยหายใจ แต่ดูแล้วน่าจะหนักคือมันมีสายระโยงระยางเต็มไปหมดแต่ดูแล้วคือแม้แต่ลืมตาก็คือได้แค่แบบ
นิดหน่อยเหมือนเดินไม่ได้แล้วอย่างนี้ค่ะ
ตรงหน้าเราที่ผนังจะเป็นนาฬิกา
จะเป็นคนที่ชอบจับเวลาตอนนี้เราปวดท้องกี่นาที
แล้วมันจะหายไปช่วงกี่นาทีเพราะว่าเราต้องคอยบอกหมอ
ว่าเรามีอาการเป็นยังไงบ้างเพราะเราไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
คืนนั้นก็ผลอยหลับไปเพราะว่าได้รับยาที่จะต้องหลับ
จะต้องพักผ่อน แล้วก็ตื่นมาอีกทีได้ยินเสียงเหมือนคน
เอามือมาลูบประตูซึ่งตอนนี้เรานอนริมระเบียง
เป็นกระจกจำได้ว่ากระจกเนี่ยเปิดเลื่อนเลื่อนเปิดไม่ได้
เหมือนเขาล็อกไว้เพราะเคยมีกรณีคนโดด
ตอนหลังโรงพยาบาลก็เลยเหมือนจะทำประตูแบบ
ไม่ไม่ให้เลื่อนเปิดได้ครับเอ่อเหมือนมีคนเอามือเนี่ยค่ะมามาลูด
กลับมามันอย่างเงี้ยตลอดเลยเราก็ ตอนแรกเราตะแคงทางนี้
ก่อนเราจะแทงนี้เราก็สายตาเราก็จะเห็นคุณป้าก่อน
คุณป้าแก่คนนั้นแล้วก็เห็นคุณพี่ผอม
แล้วก็หันมาทางนี้ ซึ่งมันก็เห็นเป็นไอ
ไอขึ้นเป็นรูปมือจริงรูดไปอย่างนี้
แต่ไม่เห็นมือแต่ยังเห็นเป็นเงา ที่กำลังกำลังระเหยระเหยไปจางไป
แล้วก็เอ้ยมันข้างนอกมันคือระเบียง
ตอนนี้เราอยู่ชั้นเจ็ดใครมันมาเดินรูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ตอนนั้นรู้สึกใจไม่ดีแล้วก็เลยก็ก็พลิกกลับมาด้านเดิมแล้วก็
อะไรโดนใจไม่รู้ก็ชอบหันไปมองคุณป้าคนนี้
สักพักนึงแกก็ลืมตาขึ้นมามองเรา
แล้วก็เหมือนมองสำรวจในห้องแล้วก็รู้สึกไม่ชอบคุณป้าคนนี้เลยอะ
สายตาเขาดูไม่เป็นมิตรกับใคร
แล้วก็สักพักแกก็คลางมา
แบบเอออย่างนี้เราก็เราก็นอนไม่หลับ
เราก็เลยกดเรียกพยาบาลบอกว่าพยาบาลคะรู้สึกปวด
แต่จริงตอนนั้นไม่ได้ปวดแต่เราอยากได้ยาที่ทำให้เรานอนหลับ

แล้วพยาบาลเขาก็จะดูคอยเช็คสายน้ำเกลือแล้วว่า

ในขณะที่ยากำลังเริ่มทำงานล่ะ

ก็อยากเข้าห้องน้ำเราก็ต้องพยุงตัวเองลุกขึ้นมา
แล้วก็ลากเสาน้ำเกลือผ่านเตียงพี่คนแรกไป
ก็ลืมตามามองยิ้มให้นิดนึงอะโอเค

ก็ลืมตาขึ้นมาแล้วจ้องเราตลอดเวลา

รู้สึกเหมือนจะชอบโฟกัสเราขนาดนี้

ฝั่งซ้ายมันจะเป็นประตูเข้าออกใช่ไหมคะ

เปิดสิ่งแรกที่
เราก็เลยแทนที่จะเดินไปกลับไปเตียงตัวเองเราเดินออกไปข้างนอก

คือ เอ่อพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาแล้วเขาก็มาพยุงคุณป้า
ซึ่งในขณะนั้นคุณป้าเหมือนจะซุดและเดินไม่ไหว

ตอนนั้นรู้สึกไม่ดีแล้วว่าเราไม่เคยเห็นเขาสามารถจะขยับได้
ทำไมเขาสามารถมายืนหน้าห้องน้ำได้แล้วจะเจาะจงโฟกัสมาที่เรา
มองคนอื่นเตียงอื่นทุกคนหลับปกติ
เราก็กลับไปนอนที่เตียงโดยที่หวาดระแวงมากว่า

เราก็เลยบอกให้พยาบาลรูดม่านให้หน่อยได้ไหม
ที่ไม่ต้องมีองศาที่จะต้องมองเห็นคุณป้าคนนี้เราไม่ชอบครับ
พยาบาลก็รูดให้แล้วเราก็หลับ
พอหลับแล้วก็ต้องมาสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะเหมือนมีคน
แจ๊คนึกถึงมือใหญ่แล้วมาบีบหน้าเรา
แล้วก็กระชากขึ้นอย่างนี้อย่างแรง
คือมันกระตุกแล้วก็สะดุ้งขึ้นมาอย่างแรง
แล้วก็แป๊บแรกคือข้างหน้าเราคือนาฬิกา

แล้วก็มันเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยยังงงอยู่
เราก็มองต่ำลงมา
แต่สิ่งที่เราเห็นคือเป็นช่วงแขนช่วงนี้ค่ะ
มีคนยืนอยู่ปลายเท้า แล้วก็คือคุณป้าคนนั้นน่ะ ครับ

คนเดิมแล้วก็สิ่งแรกที่เราเห็นคือ ลุก
หดขากลับมาก่อนหดขากลับมาก่อน
แล้วก็คือเหมือนจะคว้าไอ้ที่กดเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแหละแต่ว่ามันก็ช็อกอะ

ก็ไม่มีใครไม่มีใครลุกขึ้นมาเลย
แล้วก็ก็เลยโวยวายขึ้นมาบอกว่า
คุณป้าเดี๋ยวล้มนะคะจริงใจนั้นเราไม่ได้ห่วงเขาเลย

เข้าใจอารมณ์นั้นเป็นใครใครก็กลัว
คุณป้าระวังล้มนะคะคุณป้าอยู่ตรงนั้นนะอย่าขยับ
จริงคืออย่าได้ขยับสักนิดเดียว
คือตอนนั้นคือขาเราหดมาเราก็พร้อมยันเราก็กลัว
แล้วเขาก็เหมือนเดิม
เหมือนถอนหายใจแล้วก็พยายามจะเดินกลับไปที่เดิม

แต่สิ่งที่เราสังเกตได้คือรู้สึกปวดแขน
พอมองย้อนมาที่สายน้ำเกลือ

มันย้อนแบบปวดจนจะถึงไอ้ที่ที่เลื่อนเลื่อนแล้วอะค่ะ
เราก็ก็พยายามกดกดเรียกพยาบาล ครับ
แล้วไม่มีใครมาเราก็เลยแบบ

ซึ่งคุณป้าคนนั้นก็กลับไปที่เตียงแล้ว

ก็เลยถามว่าคุณป้าตกเตียงนั้นเป็นอะไร
เขาบอกเป็นผู้ป่วยที่แบบ
กลางวันก็อาจจะเหมือนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ซึ่งก็เข้าออกโรงพยาบาลนี้เป็นประจำ

แล้วก็โล่งใจก็คือเราไม่อยากจะเจอ

แต่เสียงร้องไห้ไม่ใช่เสียงคนแก่แน่นอน
เสียงแบบนั่งร้องไห้เหมือนนั่งร้องไห้อยู่กลางห้องที่เราอยู่เลย
เราก็ลืมตาแล้วก็มองปลายเท้า

แต่รอบนี้คือเราบอกเขาให้เปิดม่านกว้างเลย
คือใครจะมาก็แล้วแต่คืออยากเห็นให้ครบทุกคน

พอตื่นขึ้นมาเป็นระยะระยะจนถึงเช้าก็ยังได้ยินเสียงตลอด

เราก็ได้มานั่งคุยกัน
ในระหว่างที่ในในในระหว่างที่นั่งคุยกันเนี่ย

เหมือนหมอเหมือนเหมือนหมอเขามาเยี่ยมแล้ว
เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะได้กลับแล้วนู่นนี่
เราก็เลยเราก็เลยถามว่า
น้องที่ประตูที่มานอนแทนเราอะ

เราก็เดี๋ยวเราคาดหวังว่าเราจะได้กลับวันนี้

แต่เราก็ถามว่าพี่พี่จะได้กลับเมื่อไหร่คะ

ก็คือตั้งแต่เราเข้ามาก็เห็นพี่เขาอยู่แล้ว

เพราะว่าพี่เป็นมะเร็ง

แล้วเดี๋ยวพอดีขึ้นพี่ก็กลับบ้าน

ถ้ากลับวันนี้แล้วพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง

พี่เจอคนตายมาเยอะแยะพี่ชิน

คนแรกไม่เจอเพราะเป็นคนที่กลัวมากเอะอะหลับ

แต่เราเจอเราบอกว่าเราได้ยินเสียงร้องไห้

เสียงร้องไห้เมื่อคืนเนี่ยคือร้องแทบ
ยันเช้าเสียงเหมือนสะอึกสะอื้นเสียใจ
ถ้าหนูมั่นใจว่าหนูได้กลับวันนี้พี่จะเล่าให้ฟังคือ
ก่อนหน้านี้ คนอายุรุ่นเดียวกับพี่อะ อืม

วันที่หนูมานอนอะ อืม

เป็นอายุเท่าเขาป่วย
ป่วยแล้วเหมือนอาการซุดลงเรื่อยเข้าออกเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อาการสุดลงเรื่อยแล้ววันนั้นก็ไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลย ครับ
ที่รู้ว่าเสียเพราะว่าพยาบาลก็มาเล่าให้ฟัง อืม
แล้วก็แสดงว่ามาลัยที่อยู่ใต้หมอนเศษนั้นน่ะน่าจะเป็นของคุณพี่ท่านนั้นที่ย้ายออกไปแล้วเรามานอนแทนเขา อืม
แล้วเราก็บอกอีกว่า เออ แล้วที่ลูก

หนูเดินไปดูเลยระเบียงไม่ต้องกลัว เราก็เดินไปที่รูระเบียง
มันเดินได้พี่ มันมีทางเดินแต่จะออกไปได้ก็ต่อเมื่อที่ อ๋อมันมีทางเดิน
เป็นเจ้าหน้าที่น่ะออกไปเช็ดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเขาจะล็อกประตู
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ทำไมต้องทำงานตอนกลางดึก อ่า
ก็ไม่มีคำตอบ สักพักนึงพอคุยกันเสร็จ
พยาบาลก็เข็นคุณป้าวัยเจ็ดสิบกว่า ออกไป
เขาบอกว่าต้องเอาคุณป้าไปตรวจแผนกอื่น เราก็โล่งใจแล้ว
ป้าไปแล้วเราไม่ต้องมานั่งระแวงใครอีกแล้ว แล้วตกเย็นวันนั้น
เราก็ไม่ได้ออก คุณหมอมาประเมินแล้วบอกว่า ยังค่าเลือดอะมันมัน
เปอร์เซ็นต์มันมันไม่ไม่ปกติ พอที่จะให้กลับบ้าน ครับ ตายแล้ว
ขออยู่อีกคืนนึงแล้วเรารู้ข้อมูลมาแล้วด้วยนะใช่ค่ะ
คือมั่นใจมากว่าตัวเองจะได้กลับ แล้วน้องคนนั้นก็ไปแล้ว
แต่ก็ยังมีพี่ที่ที่อยู่ข้างข้างที่บอกว่าจะต้องจะต้องกลับแล้ว ครับ
แล้วก็พี่วันนี้พี่อยู่ต่อไหมคะ ก็คือถามพี่คนนั้น อืม
พี่รับยามาสองสามวันวันนี้ดีขึ้นพี่จะได้กลับแล้ว โอ้โหหนักเข้าไปอีก
กลายเป็นว่ามีเรา ครับ มีพี่ที่อยู่ข้างที่หมอคาดว่า
จะจะได้ให้กลับแล้ว เตียงเตียงนู้นไปแล้วคุณป้าก็หายไปแล้ว
กลายเป็นว่าเราถ้าทุกคนไปหมดวันนี้จะมีแค่เราคนเดียวในห้องนี้ อ่า
ใจไม่ดีเลย ก็เลยขอพยายามดิวกับเขาว่าขอเปลี่ยนเปลี่ยนห้องได้ไหม
เขาก็ไปเช็คให้แต่เต็มหมด แต่พยาบาลพูดอย่างหนึ่งบอกว่า โอ้โห
แหม่ม ถ้าดวงจะเจอ ย้ายไปห้องไหนเตียงไหน มันก็เจอ
แต่โอกาสไง แต่โอกาสเจอที่เนี่ยสูง เพราะเรารู้ว่าตรงเนี้ยคือมี
เราก็สรุปแล้วคือเราได้นอนที่เดิม ครับ คนเดียวเพราะพี่ข้างก็เตรียมจะออก
แต่ทีนี้สิ่งที่เรามานั่งสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือแฟนพี่ที่มาเฝ้าพี่ผู้ชายที่มาเฝ้าเนี่ย
ครับ ทำไมเขายังไม่ทำแผลอีกวะอืม ทุกครั้งที่เขามา แผลยังเป็นบวมบวมช้ำๆอยู่ตลอดเลย
ครับแต่จะมาเฉพาะช่วงเย็นเย็นค่ำพอสองทุ่มเขาจะปิดห้องเขาจะหายไป
อืมเราก็เริ่มใจไม่ดีแล้วมันมันจะต้องมีอะไรแปลกแปลกสักอย่างหนึ่ง
เราก็เลยถามพยาบาลบอกว่าพี่เตียงนี้เขาตอนแรกคุณหมอสั่งบอกว่าจะให้ให้ออกแล้ว
แล้วทำไมวันนี้เขายังอยู่ครับพยาบาลบอกว่าที่อนุญาตให้ออกอะ
นุญาตให้ไปไหว้ศพสามี เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาใหม่เพราะว่า จะต้องมา รักษาต่อ
ครับ สรุปแล้วก็คือ วันแรกที่เราเข้าไปนอนที่ห้อง อี อาร์ อืม
พี่คนข้างเราที่มีสามีมานั่งเฝ้าคือสามีเสียชีวิตวันนั้นแล้วนะคะ อืม
แต่เขาห่วง เขาก็มานั่งเฝ้า พี่คนนี้ ทุกวันที่เราเห็น
เท่าว่าครูคุณแหม่มเนี่ยแจ็คพอตตั้งแต่ครั้งแรก ที่เข้าไปในห้องนั้นแล้วนะใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้ ไม่ได้เอกใจแต่เพิ่งมานั่งคิดได้วันวันวันสุดท้ายที่เรานอนคือครับ
ทำไมพี่เขายังไม่ทำแผลสักที อืมผมว่าที่ไม่เอกใจเพราะไม่แปลก
หนึ่งคือคุณแหม่มระแวงเตียงอื่นมากกว่า ดูโอกาส ใช่ค่ะ
มันน่าจะเกิดขึ้นกับบริเวณเตียงมากกว่า น่าจะเป็นคนที่จะมาเฝ้าไข้ ใช่ ใช่
แต่ผลสุดท้ายเรื่องนี้มันพลิกก็คือพี่ที่บอกว่าอ๋อเดี๋ยวออกไปแล้วเนี่ย
ออกไปไหว้ศพออกไปเชิญศพ แล้วก็กลับมา โอ้ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เพราะเขาเข็นอีกคนนึงกลับมา ครับ
เราก็ใจชื้นอ่าใจชื้นว่าสามแล้วไอ้พี่คนนี้ยังอยู่แต่แต่สามีเขาก็คง
อยู่ที่บ้านงานแล้วล่ะอันนี้เราก็ต้องคิด พยายามให้กำลังใจตัวเองก่อน
กลับมาแต่คนที่เข็นกลับมาก็คือคุณป้าคนนั้นไปผ่าตัดแล้วกลับมาพัก
พักที่เดิมห้องเรา ใจไม่ดีแต่ก็มั่นใจว่าไม่ใช่วิญญาณ
อาจจะเป็นด้วยโรคทำให้คุณป้าคือบางครั้งก็ดีบางครั้งก็โทรมอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนั้นก็คืนคืนสุดท้ายก่อนออก ก็ได้ยินจากที่ผู้หญิงร้องไห้ก็หายไป
ครับ แต่ตอนเนี้ยเป็นเสียงเด็ก ฮะ เด็กเด็กทารกเด็กแรกเกิดเนี้ยค่ะ
แล้วก็ห้องนี้เรามีสามคนแล้วมันไม่ใช่ชั้นเด็กเสียงเด็กมันมาจากไหน อืม
เราก็ถามพยาบาลเอ่อพยาบาลแบบมีได้ยินเสียงเด็กตลอดเลยนอนไม่หลับ ครับ
พยาบาลบอกว่าไม่มีนะแล้วพยาบาลก็ทำหน้าตกใจ
แล้วก็แบบเหมือนเหมือนดันดันกันออกไปแล้วเป็นพยาบาลฝึกงานครับ
ดันเกาะแล้วก็ถามก็เลยถามว่าถามแม่บ้านนะคะ
ทำไมเขาต้องตกใจเรื่องพูดพูดเรื่องเสียงเด็กด้วยล่ะคะ ครับ
แม่บ้านก็เลยบอกว่า เตียงแรกที่มานอน ที่มานอนแทนเรา อ่า
เขาแท้งลูก เรามาผ่าตัดรักษา แล้วพยาบาลเนี่ยได้ยินเสียงเด็กร้องเนี่ย ครับ
ตั้งแต่วันที่เขามานอนแล้วอืมจนวันที่เรานอนเนี้ยเป็นวันที่สี่อืม
จะวันที่สี่วันที่ห้าได้อืมกลายเป็นว่าเราสามารถที่จะรับ หมดเลย
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงนั้นครับพอออกมาเราก็จะต้องย้อนกลับไป
ไม่เข้าโรงพยาบาลรัฐอีกเลย อย่างน้อยๆบรรยากาศมัน จะลงใจ ครับ
ใช่ใช่ มันเห็นด้วยคนที่ป่วยนะครับแต่ที่พยาบาลพูดก็ถูกทั้งหมดเลยนะ
ว่าคนเราจะเจอ ดวงมันจะเจออยู่ที่ไหนมันก็เจอ ดวงคนจะไม่เจอ
ต่อให้เราเดินเข้าไปในป่าช้าไปท้าผีไปท้าอะไรก็แล้วแต่
ดวงคุณจะไม่เจอยังไงมันก็ไม่เจอเพราะฉะนั้นดวง ดวงล้วน
แม้กระทั่งวันนั้นเนี่ยเวลากลับเนี่ยเดินลงมาจากหน้าโรงพยาบาล
ฝั่งซ้ายจะเป็นห้องฉุกเฉินที่จะมีรถรถแอมบูแลนซ์จอดเต็มเลยค่ะ
เราก็ดันหันไปมองเห็นคือเป็นรถกู้ภัยที่เขามาส่ง
ทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรมีการเสียชีวิตเขาจะต้องมาให้พิสูจน์ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ยังหันไปเห็นอีกศพนอนเรียงกันผูกผ้าดิบอยู่ในรถสองศพ
แล้วก็พูดพูดกับพี่รอพอที่อยู่ตรงนั้นแบบ หนูเพิ่งเพิ่งจะได้กลับบ้าน
ทำไมหนูต้องมาเจอบรรยากาศแบบนี้ รถคันหนึ่งสองศพสามศพเราก็พูดแบบนี้ ครับ
รอพอก็หันมางงนิดนึงอ๋อน่าสงสารเหมือนกันนะ
แบบผมเห็นแล้วก็เห็นใจนี่ก็รถชนอยู่เยื้องโรงพยาบาลไปนี่เอง
ตายศพนึงแล้วก็เมื่อไหร่คะพี่ก็เมื่อกี้แหละที่เขาขนมา
แต่เราเห็นสองในรถนะคะตอพอบอกว่าก็คันเมื่อกี้เหรอครับ
เสียคนนึง เราก็เลยไม่พูดต่อ เราก็เลยมาหาข้อมูลตามตามหลังบอกว่า
เป็นไปได้ไหมที่เวลาเกิดเหตุเขาจะใส่มาพร้อมกันสองศพ
เขาบอกเขาไม่ค่อยทำกันหรอกครับเดี๋ยวมันงง
เดี๋ยวมันงงว่าศพใครเป็นศพใครส่วนใหญ่แล้วก็คือจะคันคันไหนคันนั้นเลย
แต่เราก็เห็นเป็นสองเป็นไปได้ไหมคะว่าพี่
เขาจะผูกผ้ามาเป็นขาวระวังแล้วทำให้เราแบบมองผิดเพี้ยน
เขาบอกเป็นไปไม่ได้หรอกครับคุณน่าจะเห็นผีแล้วล่ะครับ
เขาพูดชัดตรงอย่างนี้เลยนะ
เพราะเขาบอกว่าก็เจอก็เห็นกันประจำ ครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้เลยนะครับว่าการไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐ
แล้วก็คุกตารางอะไรพวกนี้ถูกไหมครับเพราะ
ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเจอไม่ว่าอยู่ที่ไหนคนเรามันจะเจอ
เดี๋ยวมันก็เจอเองนะครับรักษาตัวเองให้ดีที่สุด
จะได้ไม่ต้องเข้าไปเห็นบรรยากาศหดหู่
จะได้ไม่ต้องมีโอกาสได้ไปเจอเรื่องราวพวกนี้
เรื่องเล่าจากคุณแหม่มขอบพระคุณนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
เวลาหมดหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญอยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณผ่านอีเมลของรายการ
หวังว่าคงจะได้มีโอกาสมาร่วมรายการกันนะครับ
วันศุกร์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกันใหม่กับสถานีผีดุของเราที่เดียวครับ
วันนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าฝันดี
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณแหม่มครับขอบคุณครับ